เอวเด้งไหม

เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว เชฟมาแล้วเช

โอ้ยคอเคล็ดคอเคล็ด

นะฮะไม่เนี่ยที่เรียนพิเศษนะไม่แน่

เนี่ยซ้อมอยู่กับครูเรียนพิเศษนะ อันนี้ทำท่าใหม่เยอะ

นี่นี่นี่ เอ้ย

เพลงอะไรอะ เพื่อของเพชร

ครับ พอเบาเสียงหน่อย

โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยขอเคสขอเคส
พี่ สาวสาวสาว

อะไรอะ

เนี่ยซ้อมอยู่กับครูเรียนพิเศษนะ อันนี้ทำท่ามาเยอะ